ดูเหตุการณ์นี้ฮะภรรยาก็เมาเหล้ากลับบ้านแล้วกลับมาช้านะ
สามีก็ต่อว่าแล้วก็ทะเลาะกัน
สามีก็ขู่บอกว่าไม่อยากนอนด้วยแล้วเดี๋ยวจะไปนอนที่อื่น

ก็เลยคว้ามีดแทงคอสามีจนเสียชีวิตนะคุณนะ
เป็นเหตุความรุนแรงในครอบครัวนะฮะ
ตำรวจสพปลวกแดงก็เข้าตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุนะครับเป็นเหตุทะเลาะวิวาสใช้มีดแทงกันจนเสียชีวิต
ภายในห้องเช่าที่หมู่ที่สี่ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
ไปตรวจสอบก็พบข้าวของกระจัดกระจายนะฮะ
จานสังกษีแก้วแตกเศษอาหารกับแก้มกระจายอยู่ทั่วพื้นห้องเลย
ผู้เสียชีวิตเจ้าหน้าที่กู้ภัยปลวกแดงเนี่ย
นำตัวส่งโรงพยาบาลปลวกแดงไปก่อนหน้านี้
ก็คือนายกมลอุ่นอุราอายุสามสิบสามปี
ทำงานเป็นรอปภของบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง
เจ้าหน้าที่ก็พยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายผู้ชายคนนี้เสียชีวิตนะฮะ
ผู้ก่อเหตุก็คือนางสาวสิรินภาศรีโสดาอายุ ยี่สิบสาม ปี
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายตำรวจก็ควบคุมตัวมาโรงพักนะครับ
ก็ไปเก็บหลักฐานพร้อมกับมีดปลายแหลมยาวสิบนิ้ว
ที่ตัวผู้หญิงคนนี้ใช้ก่อเหตุในการแทงคอสามีจนเสียชีวิต
โดยสภาพศพของผู้ตายนะฮะถูกมีดแทงเข้าที่ลำคอ
ใต้ลูกกระเดือกตัดหลอดลมนะครับแล้วก็เลือดไหลออกไม่หยุดนะฮะ
ผู้สิทธิ์ข่าวได้สอบถามนายสอนรามยศปัญญา
เพื่อนที่ทำงานรอปภที่เดียวกับผู้ตาย
แล้วก็ในวันเกิดเหตุก็เป็นคนนั่งดื่มเหล้าอยู่กับผู้ตาย
ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าช่วงเช้าของวันที่เจ็ดพฤศจิกายน
ก็คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาได้ตั้งวงดื่มเหล้ากับผู้ตายอยู่สองคน
กระทั่งตัวภรรยาของนายกมลผู้ตายเนี่ยเลิกงานออกกะดึก
กลับมาพบพอดี ก็เลยมีปากเสียงกันครับ
ตอนนั้นนะตัวเพื่อนของผู้ตายเนี่ยเพื่อนของนายกมลเนี่ย
ก็จับใจความการทะเลาะกันของสามีภรรยาคู่นี้ได้ว่า
ฝ่ายหญิงเนี่ยหึงหวงฝ่ายชายและฝ่ายชายก็พูดว่า
ถ้าเป็นแบบนี้นะจะไม่อยู่ด้วยแล้วจะไปนอนที่ออฟฟิศ
จะไม่นอนบ้านแล้ว ทำให้ฝ่ายหญิงโกรธ
แล้วเข้าใจว่าฝ่ายชายเนี่ยโอ้ยพูดแบบนี้ไม่ได้จะไปนอนออฟฟิศหรอก
มันคงจะไปนอนกับหญิงอื่น จินตนาการไป
ก็เลยถีบไปที่คอของฝ่ายชายหนึ่งครั้งเข้าไปทุบตีฝ่ายชาย
ฝ่ายชายพยายามปัดป้องนะฮะจนจานกับแก้มตกกระจายทั่วพื้นเลย
ฝ่ายชายพยายามวิ่งหนีออกไปนอกห้องฝ่ายหญิงไม่ยอมครับ
นี่ครับคุณหยิบมีดปลายแหลมในห้องเนี่ยถือไว้ซ่อนไว้ข้างหลัง
แล้วก็เดินเข้าไปหาฝ่ายชายแทงคอของฝ่ายชายทันที

แล้วก็กลับมานอนในห้องเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ตอนนั้นเพื่อนของผู้ตายที่ยังอยู่ในห้องนะคุณ
แล้วก็เมื่อกี้อยู่ในวงเล่ากับผู้ตายอยู่เนี่ย
เห็นแล้วตกอกตกใจฮะก็รีบเอาผ้าไปอุดแผลที่คอของผู้ตาย
เพื่อห้ามเลือดแต่ผู้ตายทนพิษบาดแผลไม่ไหว
เสียชีวิตเพราะเลือดเนี่ยมันไหลทะลักออกมาเลยนะครับ
แล้วก็เพื่อนผู้ตายบอกว่าที่ผ่านมาเห็นทั้งคู่ทะเลาะกัน
มีปากเสียงกันมาตลอดแต่ไม่คิดว่าจะรุนแรงถึงขั้นฆ่ากันตาย
ก็ตัวเขาเองก็โอ้โหตกใจเสียใจ
เพราะว่าผู้ตายก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
และก็ไม่เคยนอกใจภรรยาอย่างที่ภรรยาคิดแล้วก็หึงหวงไปเองนะครับ

อย่างไรก็ตามนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะฮะ
ตำรวจสพปลวกแดงสอบปากคำนางสาวสิรินภา
ภรรยาของผู้ตายแล้วก็เป็นผู้ก่อเหตุ
เจ้าตัวก็ยอมรับสาภาพว่าแทงสามีจริง
แต่ไม่ได้ตั้งใจให้ถึงกับเสียชีวิต
ส่วนสาเหตุนั้นนะฮะก็มาจากการที่เธอเนี่ย
ก่อนมาเจอกับสามีก็แวะดื่มเหล้ากับเพื่อนร่วมงานมาก่อนเหมือนกัน

พอหลังเลิกงานขอดื่มเหล้ากับเพื่อนร่วมงาน
ผู้หญิงเพื่อระบายทุกข์ปลดทุกข์กันหน่อยนะครับ

พอกลับบ้านไปฝ่ายชายก็ตั้งวงกินเหล้าอยู่ในบ้าน
ฝ่ายชายก็อาจจะเมาเหมือนกัน
และฝ่ายชายก็ขู่บอกว่าจะเลิกลาจะไม่นอนด้วยนะครับ
ทีนี้ฝ่ายหญิงก็กลัวว่าจะถูกทิ้ง
แล้วเธอบอกว่าทำไปเพราะขาดสติ
ทั้งนี้ตำรวจก็ควบคุมตัวของผู้ก่อเหตุนะฮะไว้ที่สถานีตำรวจ
ทางผู้ก่อเหตุก็ไม่ประสงค์ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
จากกลัวว่าญาติของฝ่ายชายจะทำร้าย
แต่ทีนี้ก็ถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ